ก็บอกนะครับว่าหวังจะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกให้ได้
หลังจากที่จัดมาหกครั้งยังไม่เคยได้แชมป์
เพราะว่าเจอกับทีมระดับโลกที่เดินทางมา
แล้วก็การเตรียมทีมครั้งนี้จะเข้มข้นอีกแบบหนึ่ง
แม้ว่าแรงกิ้งทีมที่มาจะเป็นรองไทยทั้งหมด
แต่จะเป็นบททดสอบของไทยว่าพร้อมแค่ไหน
ก่อนจะไปเล่นชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียในเดือนหน้า
รวมถึงเป็นบททดสอบผู้เล่นหน้าใหม่ในทีมชุดนี้ด้วย
รายการนี้น่าดูนะครับเพราะว่าไทยรัฐทีวียิงสดทุกนัดไม่พอ
คุณจะได้เห็นฟอร์มของมาเลเซียด้วย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นดีช่วงหลังในชิงแชมป์อาเซีย

อุสเบกิสถานก็น่าสนใจนะครับเป็นยอดทีมในเอเชียนักขนาดนี้
แล้วก็อังกฤษถึงแม้ว่าในเรื่องฟุตซอลจะไม่เก่งกาดมาก
แต่เราไม่เคยเห็นฟอร์มนานแล้วก็น่าจะเป็นทีมที่เล่นยาก
และได้ประโยชน์อีกหนึ่งทีมเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับ
นัดแรก ยี่สิบ ตุลาคมนะครับมาเลเซียเจออุสเบกิสถาน
แล้วก็ไทยเจออังกฤษสี่โมงสิบห้านาที
ถ่ายทอดนะครับคู่ไทยบนหน้าจอไทยรัฐ
แล้วก็คู่ที่ไม่ใช่คู่ไทยเนี่ยถ่ายทอดทางยูทูปของไทยรัฐ
นัดสองครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
สเบกิสถานเจอกับอังกฤษแล้วก็ไทยเจอมาเลเซีย
แล้วก็นัดที่สาม อังกฤษเจอกับมาเลเซีย
แล้วก็ไทยเจอกับอูสเบกิสถานนะครับ
ก็เน้นย้ำกันหน่อยนะครับว่าโปรแกรมของไทยแข่งขัน สี่โมงสิบห้านาที
แล้วก็นัดสุดท้ายในแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ

ในคะแนนเยอะสุดก็เป็นแชมป์ในรายการนี้ไปครับ